เรื่องของรถขนศพกันบ้างดีกว่า
บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เหมือนคันอื่น
เพราะมีกฎข้อห้ามเอาไว้สำหรับวิญญาณโดยเฉพาะครับ
ทุกที่ต้องมีกฎครับคุณชิสาน้องใบตอง
คุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะอยู่ในพบภูมิมิติหรือภาษาฝรั่ง
กฎของวิญญาณ ถ้าหากว่าจะมาใช้บริการของรถขนศพคันนี้

นี่เลยมีทั้งหมดสิบข้อเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
คือนั่งกันอย่างเป็นระเบียบห้ามนั่งบนหลังคา
ห้ามยื่นแขนขาออกจากรถห้ามรังแก่วิญญาณรุ่นน้อง
ห้ามปรากฏตัวในสภาพสยดสยองห้ามแกล้งคนขับและทีมงาน
ถ้าปรากฏตัวขณะปฏิบัติหน้าที่ถึงที่หมายแล้วกรุณาลงจากรถ
ถ้านึกถึงการขอสามตัวตรงหรือข้อสิบสองตัวตรงก็ได้
ก็เป็นข้อที่ปฏิบัติได้ง่ายนะดิฉันดูก็ทำได้ทุกข้ออยู่
เอาใบตองเขาบอกผี
อ๋อค่ะ
คลิปนี้เนี่ยเป็นของคุณเปิ้ล
ก็คงจะแบบทำหน้าที่ทำอาชีพแบบนี้อยู่แล้ว

คือเขียนไม่ขำเขาแปะลงไปบนกระจกเลยคุณดูดิ
จริงจังเหมือนกันนะ เผื่อผีอ่านอะ ดูจริงจังแต่ก็ตั้งใจทำขำ
เพราะเวลาเราขนย้ายเคลื่อนย้ายศพ

แล้วเวลาได้อ่านอะไรพวกนี้ก็จะได้รู้สึกแบบผ่อนคลาย
ขำอย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังอะไรนะครับ